เชิญต่อที่หน้าจอทีวีฮะความคิดความเห็นความอ่านเรื่องการเมืองเนี่ยของใครของมันจริงๆ
ว่ากันไม่ได้ฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยป่าเทพป่าเทพโพงามเดือดละอุอีกรอบหนึ่งแล้ว
เพราะว่ามีคนมาด่าป่าประเทศนะมีคนด่าป่าเทพด่าป่าเทพไม่พอ
ด่าพ่อด่าแม่ด่าบุพการีป่าเทพและป่าเทพประกาศไว้เลย
ไอ้คนที่ด่าเอาไปเป็นปริศนาก่อนตลกเล็กๆอะเล็กๆพี่ตัวเล็กๆนะตลกที่มันไม่ดัง
ตลกเล็กกับผู้หญิงใช้คำนี้จะโกรธกันแดะ
ตลกเล็กๆกับผู้หญิงกระแดะเนี่ยมาด่าป๋าเทพป๋าเทพสวนกลับแรงๆฮะ ค่ะ

วันนี้ผมก็ดูเหมือนกันนะ ทั้งทั้งที่ ผมกูก็ไม่รู้จักกับมึงเลย
ไม่รู้เป็นอะไรมาจากไหนก็ไม่รู้มาด่าโคตรพ่อโคตรแม่กู
แล้วมากับไอ้ตลก ไอ้ตลกอะไรเล็กๆมาตัวหนึ่งอะ
แล้วก็มี มีมีตัวกระแดะกระแดะผู้หญิงอีกตัวหนึ่งคอยคอยเป็น คอยคอยเป็นสื่อให้อะ
กูก็พยายามนิ่งนะกูไม่เคยไปยุ่งกับมึงแต่มึงก็ไม่พยายามจะมายุ่งกับกูเนี่ย

เออไอ้มึงนี่มันเป็นยังไงวะด่าพ่อด่าแม่กูเนี่ย
ไอ้พวกมึงน่ะมันสมควรแล้ว พวกมึงนะกูเนี่ยมึงมาด่าพ่อแม่กูนะ
กูก็ขอมึงสักทีนะ ไอ้อย่างคนนิสัยอย่างนี้พูดจาอย่างนี้นะ
นอกจากแม่เท่านั้นเองที่จะกล้าพูดอย่างนี้ได้อะ

คือไม่รู้อยู่ดีเนี่ยมันขึ้นมาจากไหนน่าจะเป็นการอัดอั้นตันใจ
คือดูมานานหลายวันแล้วนะฮะ จริงๆป่าเทพเนี่ยต้องไลฟ์ขายขนมนะ
ขายขนมเปี๊ยะขั้นเทพและสั่งวันนี้อีกอาทิตย์หนึ่ง
สั่งวันนี้อีกสองอาทิตย์ถึงจะได้กินขายดิบขายดีมาก
ตอนแรกก็ไลฟ์ขายของขายไปขายมากึกของลงองค์ลงเลยฮะ
แล้วก็มีการด่ากลับเนี่ยอย่างที่บอกเป็นปริศนาว่า
คนนั้นมันคือตลกตัวเล็กตลกเล็กกับผู้หญิงกระแดะ
ป่าเทพก็สวนกลับไปกลับมาเลยนะครับเพราะว่านอกจากด่ารัฐบาล
ด่าป่าเทพด่าหยองลูกหยีแล้วเนี่ยก็มีการด่าบุพการีของป่าเทพด้วย
ป่าเทพก็เลยจัดหนักกลับไปอีกรอบหนึ่งเชิญฟัง

ส่วนอีกคนนึงก็คือพี่แฉ่งพี่แฉ่งช่อมะดันนะฮะ
คุยไปคุยมาป่าก็อารมณ์โกรธเดือดสักขนาดนี้นะครับ
ชาวเน็ตก็เลยสงสัยเอาล่ะป่าด่าไปแล้วนะ
ป๋าสวนกลับไปแล้วตกลงป๋าเฉลยหน่อยสิ

ใครอะตลกเล็กกับผู้หญิงกระแดะคือใคร
จอร์จเชิญยิ้ม พี่จอร์จเชิญยิ้มเหรอ ใช่ไหมใช่ไหมอ่าเนี่ยเดือดกันขนาดนี้ อ๋อเหรอ น้องของอโนตอะนะ
พี่ต้องอยู่ข้างประชาชน พี่โง่หรือฉลาด
หนูแค่ถามแค่นี้แหละ หนูเป็นเด็กกว่าแต่หนูก็เคารพนะคะ
แต่หนูอยากถามพี่ว่าพี่โง่หรือพี่ฉลาด
พี่ด่าประชาชนไม่ได้อยู่ข้างประชาชนมันไม่ใช่
ป๋าเทพเหมือนกัน หนูก็นับถือนะคะ
ก็สูงวัยนะคะป๋าป๋าก็เหมือนพ่อหนูนั่นแหละ
เพราะป๋าป๋าคือพ่อใช่ไหม
ใช่ อ่าแสดงว่าเขาล่อแม่มึงแล้ว เออ
จ้ะนะคะอันนี้ก็เป็นมุกกันนิดนึงนะคะ
คือป๋าเนี่ยเราก็เคารพเขาแต่ทำไมป๋าไม่คิดเข้าข้างประชาชน
ป๋าจะไปด่าประชาชนจะไปด่าเด็กจะไปด่าม็อบจะไปด่า
เพราะอะไรป่าต้องดูด้วยว่ารัฐบาลเขาทำดีหรือเปล่า
ถ้าเขาทำดีเนี่ยพวกเขาจะออกมากันไหมประชาชนจะออกมาไหม
ประชาชน ห้าสิบหกสิบ ล้านคนเนี่ยเขาเดือดร้อนนะคะเขาเดือดร้อน
เพราะฉะนั้นป๋าพี่หยองต้องอยู่ข้างประชาชนค่ะ
ต้องฉลาดนิดนึงนะคะ อย่างโง่
อันนี้เป็นช่องยูทูปของพี่จอร์ดนะ แล้วก็มีลูกโค้งลูกคู่กันมาเนี่ย
ก็ร้อนนะฮะเพราะฝั่งนี้จุดประเด็นก่อน
ประเด็นก่อนว่าป่าเทพพี่หยองเนี่ยทำไมไม่อยู่ข้างประชาชน

ถ้าเขาดีจริงจะมีคนออกมาท้องถนนขนาดนั้นเหรอ
ป๋าคงเก็บไว้หลายวันแล้วตอนไลฟ์ขายขนมเปี๊ยะขั้นเทพ
ก็เลยสวนกลับไปสำหรับคู่นี้ตอนแรกหาแทบตาย
ว่าตกลงแล้วเป็นใครนะตลกเล็กกับผู้หญิงอย่างนี้
สุดท้ายเจอแล้วทั้งสองคนนี้นะฮะนี่คือคู่กรณีคู่ล่าสุดนะฮะ
เจอป่าเทพประหลอดแตกฮะ
เห็นต่างได้แต่ไม่แตกแยกนะคะ